นี่แป๊บเราจะเข้าสู่รอยกระทงกันอีกแล้ว

วันนี้วันที่สิบสองแล้วเนอะสิบสองตุลา
ปีนี้รอยกระทงเดือนพฤศจิกาป่ะ

เขาเปิดเผยหลังการประชุม หาลือการบูรณาการการจัดงานลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อย
ว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยบูรณาการกับหลายหน่วยงาน
ทั้งภาครัฐนะฮะแล้วก็เอกชนจัดงานวันลอยกระทงมาอย่างต่อเนื่อง
จนทำให้เทศกาลประเพณีรอยกระทงเนี่ย เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกแล้ว
โดยหนึ่งในสถานที่จัดงานวันรอยกระทงจะมีนักท่องเที่ยวร่วมงานเป็นจำนวนมากนั้น
ก็คือวัดอรุณอืมวัดอรุณสวยงามนะครับราชวรารามเนี่ย
ซึ่งในปีนี้นะครับกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ได้หารือบูรณาการ
ร่วมกับกลุ่มบริษัทไทยเบฟเรชจำกัดมหาชนเนี่ย
เพื่อเตรียมจัดงานสืบสารประเพณีรอยกระทงที่วัดอรุณราชวราราม
โดยเน้นอนุรักษ์สืบสารอันนี้ที่ฉะเชิงเศร้า
นี่ใช่ไหมฮะอันนี้วัดที่พระพิคเนตสีชมพูที่ฉะเชิงเซาไม่ใช่วัดอรุณ
นะครับส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม
จากนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยอยู่ระหว่างลงพื้นที่เก็บข้อมูล
สำหรับการจัดงานรอยกระทงทั้งส่วนกลางแล้วก็ส่วนภูมิภาค
เพื่อเตรียมเสนองานลอยกระทงขึ้นทะเบียนบัญชีเบื้องต้น
นะครับรายการมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ต่อยูเนสโก

ทางวัฒนธรรมที่ได้ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก้ครับ
ทั้งนี้ครับวาระดังกล่าวจะถูกเสนอต่อคอรมอคณะรัฐมนตรีเนี่ย
เห็นชอบในช่วงไตรมาสแรกของปีหกเจ็ดจ้ะ
ค่ะ ค่ะลอยกระทงปีนี้ก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบ
พฤศจิกายน ใช่ จริงๆก็มีจัดงานประเพณีหลายที่นะคะอ๋อเหรอยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาเลย
อย่างถ้าเป็นสุโขทัยอย่างนี้ประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟสุโขทัย
ปีนี้เขาจัด สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
แล้วก็ถ้ามีที่ตากที่ตากก็จะมีประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีบหนึ่งพันดวง
อันนี้นะคะยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเขาก็มีจัดกันหลายที่เน
แล้วก็แบบใช่ร้อยเอ็ดก็มีค่ะร้อยเอ็ดก็จะจัดที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ
เชียงใหม่ก็มีอะเชียงใหม่มีเชียงใหม่จัดยี่เป็งนะคะ
ก็คือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน นี่ทททเขามีการรวบรวมเอาไว้เลย
พฤศจิกายน มหากรรมลอยกระทงสัมผัสเสน่ห์ประเพณีกรุงเก่า
อันนี้สีสันแห่งสายน้ำ อันนี้ทททเขาก็มีการจัดนะคะ

ก็ต้องติดตามกันคือเยอะเลยอะประเพณียี่เป็งล้านนา

เขาเลยถามว่าอย่างกินเจที่จะเกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่ภูเก็ตอะ
อย่างสิ้นเดือนนี้บ้างไฟพญานาคเนี่ย
เขากำลังจะดันให้เป็นแบบว่าบ้างไฟพญานาคโลก
ก็จะเห็นแบบว่าการไปดูซิว่าร่วมพิสูจน์ซิว่าจะมีหรือเปล่า
ซึ่งปีนี้เขาก็จัดสองวันสองวันเลย
อย่างตัวฉันเองจะไปไปที่เอ่อ

อย่างที่ปีนี้ประเพณีอะอย่างนครพนม
นครพนมก็มีประเพณีประเพณีหนึ่งชื่อไหลเรือไฟ
ถูกต้องไหมบึงการปีนี้เขาก็มีการจัดของเขา
แบบว่าเกี่ยวกับพญานาคตรงรุ่มแม่น้ำโขงคือสายรุ่มแม่น้ำโขงทั้งหมดเลย
แล้วก็มาที่หนองคายที่พลพิสัยพลพิสัยเนี่ยมีมานานแล้ว
ถ้าใครเป็นคนชาวพลพิสัยเนี่ยก็จะเห็นว่าบ้างไฟพญานาคเนี่ย
มันเคยเกิดคำถามขึ้นคำถามหนึ่งเลยว่าสรุปแล้วมนุษย์ทำ
หรือว่าธรรมชาติ ทำ หรือ ธรรมชาติทำก็ต้องไปร่วมพิสูจน์กันเอง
ว่างานบ้างไฟพญานาคที่เกิดขึ้นที่ พี่เคยเห็นกับตาพี่ไหม

ขึ้นมาแบบ จากน้ำมาเลย ขึ้นจากน้ำไม่มีสีไม่มีรสไม่มี
เพราะเราก็ไม่เคยไปชิมมันอะเนาะก็คือ

ถ้าเป็นพลุมันจะปุ๊บแล้วมันก็จะมีควันอะ อ่า
แต่อันนี้ค่อยๆลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย ลอยขึ้นข้างบนอะ ไม่มีแล้วลอยอยู่นานไหมคะที่พี่เห็น อืม มีเสียงโบ๊ะอย่างงี้ไหม
ก็บอกให้ไปร่วมพิสูจน์เอง แต่ตอนนั้นพี่ไปเห็นที่วัดอาหงแต่คราวนี้ก็จะไปดูวันที่ยี่สิบเก้า ก็จะไปดูกันเยอะเหมือนกัน ว่าจะเป็นยังไง งั้นปีนี้พี่จะไปพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ

อืมอืมอืมอืมอืม
อืมอืม